เกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์คือประมาณวันสองวันก่อนนะคะมีไปรษณีย์ไปส่งพัสดุที่บ้านบ้านหลังหนึ่งคือบ้านหลังนี้เป็นของพันตำรวจโทพิเชษเสาแบนหรือว่าสารวัตรแย้สารวัตรแย้คือใครก็คือเป็นอ
ตำรวจปรับปรามยาเสพติดแล้วก็ปรับปรามยาเสพติดมาได้หลายคดีโด่งดังในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะ
จู่มีบุรุษปรายศนีย์ไปส่งพัสดุเนี่ยกล่องนี้
แต่จ่าหน้าถึงสารวัตรแย้ปรากฏว่าคุณแม่ของสารวัตรแย้อายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นคนเซ็นรับเป็นคนเซ็นรับแล้วกำลังจะเดินเข้าบ้าน
ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยค่ะ ปรากฏว่าตำรวจมาเลยค่ะ แป๊บเดียว
สักประมาณสิบคนแล้วบอกว่าหยุด ข้างในมียาเสพติด
นี่แหละค่ะคุณแม่ก็เลยถามว่าเอ๊ะรู้ได้ยังไงมียาเสพติด
เพราะว่ายังไม่แกะเลยคุณจะรู้ได้ไง
ก็เลยเอาเรื่องราวมาโพสต์เนี่ยค่ะคุณผู้ชมวันเกิดเหตุนะ
หลังจากนั้นตำรวจก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคุณแม่ของสารวัตรแย้

ที่สุดแล้วเรื่องที่มันเกิดขึ้น

บังคับการตำรวจภูทรนครสวรรค์ก็มีการประชุมติดตามความคืบหน้า
เรื่องที่มันเกิดขึ้นโดยผู้การนครสวรรค์บอกว่า
ตอนนี้พนักงานสอบสวนได้มีการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องแล้ว
แล้วคุณเชื่อไหมวันที่มาส่งเนี่ยส่งหกกล่องไปทั้งหมดหกพื้นที่ที่ไหนบ้าง
ก็ที่นครสวรรค์ก็คือบ้านสารวัตรแย้
ปรากฏว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
สามารถที่จะรวบรวมพยานหลักฐานและที่สุดก็สามารถจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ได้แล้ว
เป็นผู้ชายที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่ก็คือนายอนุรักษ์นายอนุสักษ์มิ่งเมืองอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นชาวจังหวัดพยาวซึ่งเป็นผู้ชายที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด
ลูกศรสีแดงชี้อยู่เนี่ยนะคะ
เป็นคนไปส่งพัสดุซุกซ่อนยาเสพติดไปให้กับสารวัตรแย้
ตำรวจสามารถตามจับกลุ่มได้ในพื้นที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
จับกลุ่มได้พร้อมกับของกลางเป็นยาบ้าจำนวนหนึ่ง
แล้วก็ยังไปพบยาเสพติดส่งมาจากจังหวัดพิศนุโลก
ไปพบบัตรประจำตัวประชาชนอีกสักประมาณ ห้าถึงหก ใบ
สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็คือนายอนุสักเนี่ย
บอกว่าตนเองมาทำงานก่อสร้างในพื้นที่
ก็คือที่สตึกได้สักประมาณปีเศษ
บอกข้อมูลแค่นี้ตำรวจนำตัวนายคนนี้ ไปสอบสวนเพิ่มเติม
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลใดได้นะคะ
เอาล่ะเบื้องต้นสรุปแบบนี้คือสามารถจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ได้แล้วนะคะ
ต้นทางส่งที่ไปรษณีย์สตึกบุรีรัมย์ไปที่ปลายทาง หก จุดด้วยกัน
ในหกจุดก็คือที่บ้านสารวัตรแย้
คือสารวัตรแย้เนี่ยตอนนี้ก็ตำรวจบอกว่าไม่ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนนะคะ
แต่ว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีคำสั่งเรียกตัวไปให้ข้อมูล
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพิ่มเติม
เพราะว่าก่อนหน้านี้สารวัตรแย้ยืนยันเลยนะคะ
ไม่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติด
น่าจะเป็นการถูกกลั่นแกล้งมากกว่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปปรับปรามขบวนการค้ายาเสพติด
รายใหญ่แล้วก็อาจจะโกรธแค้น
ก็เลยกลายมากัดแกล้งเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะก็เป็นลักษณะคล้ายกับที่แม่ของสารวัตรแย้เนี่ย